ทุกผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุการณ์ที่หญิงสาววัย สี่สิบสอง ปีถูกสามีเนี่ยยิงจนเสียชีวิตนะฮะที่จังหวัดตรัง
ต่อหน้าต่อตาลูกสาวอายุเก้าขวบนะครับ ผู้ตายชื่อนางสาวออนอุมาสุรัตศักดิ์อายุ สี่สิบสอง ปีนะครับ
วันนี้ครอบครัวรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดศรีเกาที่อำเภอศรีเกาจังหวัดตรังนะครับท่านผู้
ผู้ที่ก่อเหตุคือนายสมชายมิตรสารอายุห้าสิบสี่ตอนที่ยิงนางสาวออนอุมาเนี่ยในรถกระบะ
ต่อหน้าต่อตาลูกสาววัยเก้าขวบที่อยู่ด้วยกลางสวนปามในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลกลาเส
เมื่อสิบแปดกรกฎาคม วันนี้รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางญาติญาติบอกว่าก็ไม่พร้อมจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
เนื่องจากตอนนี้สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดก็คือเรื่องของสภาพจิตใจของเด็กหญิงวัยเก้าขวบ
ที่เห็นเหตุการณ์ หลังจากที่พ่อยิงแม่แล้วเนี่ยพ่อก็พาขึ้นจักรยานยนต์เอามาทิ้งไว้ที่บ้านญาติ
ส่วนตัวคนก่อเหตุคือนายสมชายนี่ยังหลบหนีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางสามีคนแรกของผู้ตายเนี่ยบอกกับเรานะครับ
บอกว่านายสมชายผู้ก่อเหตุเนี่ย ก่อนหน้านี้เคยถูกจับคดียาเสพติดเพราะฉะนั้น
เด็กหญิงวัยเก้าขวบเนี่ย เขาก็เลยรับเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่แรกเกิดเลย
เพราะว่าสงสาร ก็แม้จะไม่ใช่ลูกแท้แต่ก็ผูกพันนั่นแหละนะเพราะว่าเป็นลูกของอดีตภรรยานะครับ
ส่วนน้องชายของนายสมชายผู้ต้องหานะครับเราก็ไป สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งหรือว่ามูลเหตุต่างๆมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
คือน้องชายเขาก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะฮะเท่าที่เราไปตามนะครับก็มีภรรยาที่ออกมาให้ข้อมูล
บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันในฐานะที่เป็นสะพ้ายด้วยกันนะนะ ที่นางสาวอนุมาเขาเสียชีวิตนะครับ
พี่สามีเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้หลบหนีไปอยู่ที่ไหน
ตอนที่มีปัญหาทะเลาะกันในครอบครัวเนี่ย น้องสาวของสามีเคยโทรมาบอกว่าทางฝั่งของพี่สามีกับนางสาวออนอุมาเนี่ยเขาทะเลาะกัน ให้รีบไปหาไปดูที่บ้านหน่อยบอกพ่อกับแม่ให้หน่อย
แต่พอไปถึงก็ไม่เจอใครแล้ว แล้วมันก็มีเหตุการณ์เนี้ยไปยิงกันเสียชีวิตในรถเกิดขึ้น
มาอย่างเงี้ยคือ เราไม่ อืม

แต่ถ้าคือว่าคุยกันเรื่องเป็นยังไงบ้างไม่ทำมาหากินอะไรไม่คือไม่ค่อยรู้
ผู้ต้องหายังหลบหนีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็หนีมาหลายวันแล้วสามสี่วันแล้วนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับสารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะสองข้อหาด้วยกัน
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและเรื่องการพาอาวุธปืน
นี่ครับนายสมชายมิตรสารอายุห้าสิบสี่ปี
คาดว่ายังหนีกบดานอยู่ในพื้นที่นี่แหละ
อาจจะเป็นพื้นที่ป่าเขาแถวระแวกที่เกิดเหตุนะฮะ